ถ้าเกิดว่าย้อนไปสักสองเดือนก่อน
มีข่าวของเสียโกศลที่เป็นนักธุรกิจอาหารทะเลรายใหญ่ที่สุราชเนี่ย
ภรรยามีการออกมาไลฟ์บอกว่าสามีหายตัวไป
แล้วปรากฏว่าเสียโกศลถูกอุ้มฆ่า
ครับทีนี้มีการเอาศพไปฝังดิน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคนที่ก่อเหตุนะขุดศพขึ้นมาแล้วเอาศพไปทิ้งทะเล
ภรรยาแล้วก็ญาติเนี่ยโอ้โหออกทะเลไปตามหาเลยนะมีศพถูกทิ้งไว้ตรงไหน

เพราะว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยแปดคนติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้ว
เมื่อเก้าโมงที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
เล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนย้อนไปสักสองเดือนกว่า
ก็คือเมื่อสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
ภรรยาของเสียโกศลก็คือนางจินดาราวสินทรัพย์อายุ สามสิบเอ็ด ปี
อยากให้ตามหาสามีนักธุรกิจ
ก็คือนายโกศลเรืองดุกอายุสี่สิบห้าปี
เป็นนักธุรกิจรับซื้ออาหารทะเลแล้วก็เรือประมงลากหอย
เพราะว่าสามีหายตัวไปตอนที่ไปกินเหล้ากับเพื่อน

แล้วเจอเนี่ยคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะ
มันคือรอยเลือด ลากเป็นทางยาวเลยหกสิบเมตรกว่า
ก็เลยสงสัยว่ารอยเลือดนี้เป็นเลือดของสามีไหม
สามีจะถูกลวงออกไปไปทำร้ายหรือเปล่า
แล้วต่อมาค่ะตำรวจก็สืบทราบได้ว่าคนก่อเหตุเนี่ยนะ
คือนายสุรัตน์เสวดศิลป์อายุ สี่สิบสี่ ปี แล้วก็มีพวกมาก่อเหตุ
ซึ่งมันเกิดจากความขัดแย้งเกี่ยวกับธุรกิจลากหอยนั่นแหละ
ก่อนเกิดเหตุนะคะตัวนายสุรัตน์เนี่ยนะรวมถึงนายโกศลเนี่ย
เขานัดมามาเคลียร์กันเกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้ง
พอนัดมาเคลียร์เคลียร์กันไม่ลงเคลียร์กันไม่ได้
จำได้ไหมครับว่าตอนนั้นมีเรื่องของเงินสามแสนนะที่มาทวงเงินทวงทองกันนะฮะ
ทีนี้ก็เลยถูกกลุ่มของนายสุรัตน์เอาปืนยิงทิ้ง
แล้วก็ลากศพเสียโกศลไปทิ้งที่ทะเลเป็นการอำพลางคดี
ซึ่งจนถึงตอนนี้ยังหาศพไม่เจอนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นมันมีข่าวออกมานะ
ว่าชาวประมงไปเจอกระโหลกมนุษย์กระโหลกหนึ่ง
แล้วก็ส่งทางชนะสูตรส่งทางโรงพยาบาลให้ชนะสูตร
ว่าเป็นกระโหลกของผู้ตายหรือเปล่า
เรื่องนี้ภรรยาของผู้ตายบอกว่าโอ้โหยังต้องรอ
กระโหลกนั้นใช่กระโหลกสามีเธอหรือเปล่า

หรืออาจจะเป็นกระโหลกคนอื่นหรือเปล่า
นี่ฮะกระโหลกเนี่ยครับ อืมแต่ว่าตอนนี้ระหว่างรอผลถูกไหมคะ

แล้วเก้าโมงเช้าวันนี้คนที่ก่อเหตุ
เขามามอบตัวกับตำรวจสพชายาค่ะ
เอามีใครบ้างนายสุรัตน์เสวดศิลป์นั่นแหละอายุสี่สิบสี่ปี

แล้วก็มีนายนพดลเสวดศีลอายุสามสิบสามปี
นายคำทรเสวดศิลป์อายุสามสิบสองปี
นายสุรชัยคงสุกอายุสามสิบเก้าปี
นายเกรียงไกรแสงสง่าอายุสามสิบสี่ปี
นายเจริญคเชนทรอายุห้าสิบหกปี
แล้วก็นายจิรายุทธ์เสวดศิลป์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
รวมถึงนายธิวากรเลื่องสุนทรอายุสามสิบสามปี
ทั้งแปดคนค่ะมามอบตัว
ตำรวจก็ตั้งข้อหานะร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

แล้วก็ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนตั้งแต่สองคนขึ้นไป
รวมถึงร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือว่าทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย

ตำรวจกำลังสอบอยู่ทั้งแปดคนเลย
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
แล้วก็เรื่องจุดทิ้งศพที่ชัดเจนด้วยนะฮะครับ